คุณผู้ชมคะช่วงนี้ค่ะช่วงโควิด๑๙
อะไรก็ขายไม่ดีนะคะรวมถึงสลากินแบ่งรัฐบาลนะคะ
สลากินแบ่งรัฐบาลตอนนี้ขายไม่ดีคนที่ได้รับโคต้า
เขาไม่ได้รับโคต้าเขาต้องได้รับและต้องออกไปรับทุกเดือนเท่ากัน
เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่อยากออกไปเลยคุณนักข่าว
เพราะไปแล้วบรรยากาศจะต้องเจอแบบนี้ มันมันมันแน่นนะ
หนึ่งเสี่ยงโรคสองเสี่ยงขายไม่ได้
ขายไม่หมดแน่เขาบอกแบบนี้นะคะ
นักข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปไปสำรวจแผงค้าลอตเตอรี่ที่แยกคอกวัว
คือจุดนี้ใครก็ต้องไปรับเพราะเลขเด็ดเลขดังมันรวมกันอยู่ตรงนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะคะที่มีการจำหน่ายลอตเตอรี่แต่ละร้าน
เขาก็เอาลอตเตอรี่มาเรียงขายส่วนใหญ่ขายแบบยกเล่ม
ไม่ได้แยกขายเป็นใบนะคะ
เท่าที่สังเกตเห็นผู้ค้ารวมถึงคนที่มาซื้อ
มีการซื้อขายแบบใกล้ชิดคำว่าใกล้ชิดหมายถึงก็อยากดู
มันเป็นเลขอะไรก็ไปยืนติดกันเนี่ยนะคะ
ไม่มีการเว้นระยะห่างมีเพียงบางส่วน
ที่มีเจลแอลกอฮอล์ตั้งอยู่หน้าแผงขาย
ทุกคนยังสวมหน้ากากอนามัยก็ถือว่ายังดีนะคะ
อกจากนี้ยังมีกลุ่มคนเร่ร่อนมารอรับของแจก
ปะปนอยู่ในจำนวนนี้ด้วย
พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าการค้าขายลอตเตอรี่งวดนี้มันเงียบมันเหงา

ทำให้มีแผงรับซื้อลอตเตอรี่แบบยกเล่มน้อยลง
อีกทั้งตอนนี้ราคาลอตเตอรี่มันตก
จากที่ปกติขายกันประมาณเริ่มต้นนะประมาณ เก้าพัน บาท
งวดนี้เหลือเล่มละ เจ็ดพัน บาทหายไป สองพัน บาทนะคะ

เจ็ดสิบกว่าบาทจากปกติก่อนหน้านี้ประมาณเท่าไหร่
สูงสุดก็เก้าสิบกว่าแล้วก็ไหลลงมาเรื่อย

ค่ะ เพราะว่าโควิด จ้า มันขายไม่ออก

ลดจำนวนในการลงแผงน้อยลงค่ะ
ผู้ค้าบอกว่าตอนนี้อยากให้รัฐบาลยุติการประกาศรางวัลออกไปก่อนเลยได้ไหม

เพราะว่าถ้าขายอยู่แบบนี้ขายต่อทุกงวดแบบนี้
แล้วก็ต้องมารับแบบนี้มันเป็นการแบกภาระ

จำเป็นเนี่ยไม่ไม่ออกมารับเขาก็ตัดโคต้าเราเราก็ตายเลย

แล้วแบบนี้เอาไปขายหมดไหมครับป้า
บางครั้งก็ไม่หมดอย่างงวดที่แล้วก็ไม่หมดนะ

ขัดทุนก็มีไม่ขาดทุนก็มี
ก็อย่างงวดที่แล้วรัฐบาลช่วย

แม่ค้าคนขายก็ถูกหมดเลย
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับผู้ค้าหลายรายนะคะ

งวดนี้ไม่มารับงวดต่อไปถูกตัดโคต้า
ถ้ามันกลับมาขายดีเอาไปดิ้นกันใหม่อีก

ตอนนี้เริ่มได้รับผลกระทบการขายมันลดน้อยลง

แต่สุดท้ายก็ต้องยอมออกมาเพราะกลัว

กลัวถูกตัดโคต้าค่ะ

ล่วงหน้าเนี่ยเขายอมเทขาย

คือลอตเตอรี่ที่เขาไปจองเอาไว้
จะได้มาคนละห้าฉบับ

ใช่นะฮะราคาต่ำสุดในรอบสองปีครับคุณผู้ชมครับ
กำไรไม่เกินสามบาทต่อฉบับ
เขาบอกว่าลดความเสี่ยงหากขายไม่หมดฮะ
บรรดาผู้ค้าที่จองซื้อลอตเตอรี่ล่วงหน้านะครับ
พากันไปต่อคิวเข้าแถวที่ที่ทำการปรายศนีย์อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
เมื่อเช้าของเมื่อวานนี้ไปรอรับหวยกล่องฮะ
หวยกล่องก็คือลอตเตอรี่ที่จองเอาไว้ล่วงหน้า
ได้ห้าเล่มอะ ห้าเล่มห้าร้อยฉบับนะครับ
แล้วก็คนจองเนี่ยต้องไปรับเองที่ปน ที่ไปรษณีย์ ไปรษณีย์
เขาเรียกกันว่าหวยกล่อง
โดยเจ้าหน้าที่ได้จัดระเบียบการเข้าแถวด้วยการเว้นระยะห่าง

แล้วก็มีจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย
ฉีดพ่นแอลกอฮอล์ตามมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้า
ผู้ค้าหลายคนบอกว่าโอ้ยโควิดสิบเก้ามันระบาดเนี่ยนะ
คืออย่างนี้มันเดินทางข้ามจังหวัดลำบากไง
มันเดินทางข้ามจังหวัดลำบากเพราะว่ามันต้องมีการกักตัวจากคนที่มีพื้นที่สีแดง
แล้วตอนนี้พื้นที่สีแดงโอ้โหเยอะนะ
ในสองงวดที่ผ่านมาผู้ค้าบางส่วนขายลอตเตอรี่ไม่หมด
ขาดทุนสิจะมากจะน้อยดีที่สุดคือเสมอตัว
กำไรไม่ต้องพูดถึงในช่วงนี้นะฮะ
คือเป็นแบบนี้มาหลายงวดแล้วหลายคนไม่เสี่ยงแล้ว
เทขายหวยกล่องเลยให้กับคนค้ารายย่อยอีกทอดหนึ่ง
ขายต่อในราคา เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบสี่ บาทต่อฉบับ
ก็คือประมาณกล่องละ สามหมื่นหกพันห้าร้อย สามหมื่นหกพันห้าร้อย ถึง สามหมื่นเจ็ดพัน บาท
ถือเป็นราคาที่ต่ำสุดในรอบสองปีครับ
โดยต้นทุนเนี่ยรับมาฉบับละเจ็ดสิบบาทสี่สิบสตางค์แล้วนะ
แต่ที่ผ่านมางวดก่อนๆสามารถขายได้ฉบับละ แปดสิบสอง บาทถึง เก้าสิบ บาท
ขณะที่ตลาดค้าส่งลอตเตอรี่ในพื้นที่บ้านนาหลักอำเภอวังสะพุงที่จังหวัดเลยนะฮะ
เนี่ยฮะที่เขาเรียกหวยกล่องเพราะเขา อ่านี่ฮะ อ๋อใส่กล่อง
เป็นเขาแพ็คมาเรียบร้อยแล้ว

ใช่เลยถูกเรียกว่าแบบนี้นะครับ
ซึ่งเป็นมาตรการนะครับในการป้องกันการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
เขาทำยังไงที่ผ่านมาผู้ค้าลอตเตอรี่จากจังหวัดเลย
เดินทางข้ามจังหวัดแล้วไปขายต่างพื้นที่

แต่พอกลับมากักตัวเองติดโควิดกลับมาด้วย

ไปขายตามจังหวัดต่างบางทีไปในพื้นที่นั้นพื้นที่นี้
พอกลับมาบ้านเอ้าติดโควิดขายก็ได้น้อยติดโควิดอีก
ไม่คุ้ม เป็นอาชีพที่ต้องเจอคนเยอะ
ต้องพูดคุยด้วยเวลาคนมาถามเลขนี้มีไหม
เลขนั้นมีไหมก็ต้องตอบเขาไงมันก็เป็นความเสี่ยง
คนเยอะมากนะฮะแต่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นหวยฉลากที่คอกวัว
ไม่ว่าจะเป็นหวยกล่องราคาตกทั้งสิ้น